เพราะมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า

แต่เราไม่เคยจัดกฐินเองอะ เออ

แล้วจัดแบบตั้งกองหาซื้อเครื่องกฐินเลย
ถวายไตรสามไตรสัพพทนสามอัน
เสาชิงช้าเนาะวันนั้นเสร็จงานแถวนั้น
ให้ทางร้านจัดโอ้ คือเรามีทั้งสับคือแห่กฐินแหละ วันนั้น อืม เออ
ขอบคุณทุกคนนะคะ คนจากต่างจังหวัด
กว่านี้ แล้วแหละ บุญใหญ่ๆทำมาเยอะแล้ว เอ อ
ก้อนนี้จะจะ ต่อยอดอะไรยังไง เขาจะต่อยอด อ๋อ
ทำไปต่อตลอดชีวิตค่ะ
สำหรับหนองเต่าหนองฉางอุทัยธานี
เพราะวันนั้นต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
ถ้าเจ้าคณะอำเภออุตส่าห์ให้เกียรติมามอบใบฎีกา

แต่แม่แขวนไว้ที่ศาลาวัดค่ะ
แต่งตั้งให้เป็นไวยาวัจกร ก็กระเทยคนนี้ก็สัญญา อืม
เออ สัญญากับตัวเองนะว่าเราจะดูแลวัด
เขาวงกตเราสร้างพระอยู่ที่แม่หลงค่ะ

อย่ามาถามข่าวเก่านะช่องพวกเธอทำเองน่ะ
ยอดกฐินเนี้ยคือทางวัดเขาจะเอาไปทำอะไรครับผม
ตอนนี้ซ่อมเสาศาลาค่ะศาลาการประเรียนถ้าไปวัดนี้
ไม่ได้ดัดจริตไม่ได้โลกสวยไม่ได้ดัดจริตนะ
เออขอประทานโทษ แล้วอีฉันก็เพิ่งเป็นเป็นนักแสดง
คือ มีคนเข้าใจผิดว่าดาราเป็นพวกไร้ค่า
ดัดจริตโลกสวยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คุณ
เราเนี่ยบ้าๆบอๆเพื่อให้ทุกคนมีความสุข
แต่เงินที่ได้มาเราทำบุญ
แต่แหกตาดูด้วยว่าดาราไม่ได้ไร้ค่า
อย่างตอนนี้อย่างตอนนี้รูปเรายังอยู่ในผนังโบสถ์

อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณค่ะรัฐมนตรีว่าการ
ท่านเทวันก็บอกนักข่าวให้โทรมาบอกแม่ อันนี้สำนักไหนคะย้อนถามอีก อืม
เอาไมค์มาให้แม่ถือไหมเออแม่จะพาดพวกเธ

ก็อยู่เราก็ ทำบุญไปตลอดชีวิตเลย รูปยังอยู่
เพราะเขาบอกว่าตอนนี้ทางผอสำนักพุทธต้องกราบขอบพระคุณเด็ก
วันนั้นมายืนยันแล้วเหมือนจะมาขอโทษว่า
เหมือนแบบมาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ติดใจ
ท่านผอสำนักพุทธอุทัยธานี
วันนั้นกฐินหนองเต่าเราไปแบบ
คือยังมีงานศพพ่ออยู่ที่ราชบุรีด้วย
วันนั้นกำลังช็อก แต่เราทำสองวัดค่ะ

กฐินปีอื่นเราเราก็ไปร่วมวัดอื่น
สำหรับสร้างพระเขาวงกตที่ลพบุรี
ขอบคุณเจ้าภาพจากกรุงเทพที่ไปสร้างห้องน้ำให้นะคะ

เพราะจะสร้างใหม่ก็คงไม่มีเงินหรอก
ซ้อมเสาผุผุเสาศาลานี้พระเจ็ดรูป
ที่จำพรรษาที่วัดนี้วัดปลายนาวัดเล็กๆ
เล็กกว่าบ้านคนในกรุงเทพอีกนะ
วัดนิดเดียวโบสถ์นิดเดียวน่ารักมาก

และชาวบ้านบอกว่าไม่เคยมีงานที่วัดนี้
วันนั้นก็เลยแบบเราโดดงานศพของของพ่อเลี้ยงที่ราชบุรีนะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นคุณพ่อเราเอง
แต่นอกจากเรามีหน้าที่เขาก็เลี้ยงเรามา
หน้าที่ในเรื่องดูแลตัวเองดูแลครอบครัวแล้ว
ตอนนี้เราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก
ที่จะมาเป็นดาราหรือคนดัง
แต่มันมีภาระ ที่จะต้องมีหน้าที่ต่อสังคมแล้วไง อืม
เพราะจากที่เราคนชอบทำบุญ
ตอนนี้เราเริ่มตั้งนู่นตั้งนี่เองโอ้ย
เราไม่เคยตั้งนะแม่เป็นคนไม่รู้พิธีกรรมด้วย อืม
อันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้เฒ่าผู้แก่ที่
ข่าวแรกอะที่ไปท้าต่อยเขานั่นแหละ
เพราะคนแก่มากอดว่าเสียดายลูก
แล้วตอนนี้ขอบคุณคือขอบคุณคนทุกคนเลยที่ร่วมทำบุญกัน
ปีนี้สองแสนกว่าสำหรับวัดหนองเต่าเยอะนะ

เยอะมากสำหรับคนที่นั่นถ้าไปจริงๆเราจะนึกภาพออก
เดี๋ยวจะมาว่าดาราตอแหลดัดจริต
กันดิเออ ก็เออ อ่าอะอย่างเรื่องอย่างเรื่อง ภาพพอเขาติดต่อมาขอมามามามามาขอโทษใช่ไหมแม่ อ๋อมา
ทีนี้ผอท่านมารับตำแหน่งใหม่
ผอ.สำนักพุทธอุทัยธานีเดินทางมายืนยันกับชาวบ้านเลย
เพราะว่าชาวบ้านก็รอ คือไม่ได้รอท่านผอหรอก
ชาวบ้านรอแม่อยู่เพราะเราเราลืมไปแล้วเราไม่ได้ติดใจ
เราถือว่า คนเราเนี่ยถึงจะรอดพ้น
คือถึงกฎหมายจะจะมีส่วนยก โทษหรือ อะไร อืมอืมอืม
แต่กฎแห่งกรรมไม่ละเว้นใครค่ะ
เขาพูดเขาพูดกับ แม่ว่ายังไงบ้าง อืม เขา
ก็ขอโทษเรื่องเก่าๆแต่แม่ตัดบทก่อน

มีสำนักข่าวเขาก็ไปทำข่าวขอบคุณนะคะ
หลายข่าวเลย งานบุญงานกุศล
งานทำบุญเอาหน้าแบบแม่ทำเถอะ

ไม่ใช่อยากดังแล้วก็มาด่าแม่นะ

คนกลัวว่าแม่จะลาออกตามที่แม่พูดไว้

ไม่ลาออกจากวงการหมายถึงว่า

ใครจะจ้างฉันก็ไปจ้างไอ้คนที่ด่าฉัน

ที่ฉันโดนด่านี่ฉันไม่ได้ผิดอะไรนะ
แค่ฉันงานเยอะ อันนี้เรื่องจริง

แต่แค่แซบเฉยๆแล้วงานไม่ได้หยุด

แม่รับทั้งพริตตี้ตอนนี้เปิดปาร์ตี้ละ
เอา โรตีตลาดพิตตี้เลยเหรอแม่ ตอนเนี้ยเออ

ยังไม่มีข้อมูลของคนที่มาถามเลย

แม่ลงภูเก็ตแต่ สามสิบปาร์ตี้ ฮาโลวีน เออสามสิบ สามสิบ
แม่ลงอยุธยาแล้วก็กรุงเทพ เออ
วิ่งลอกเพราะเราเราก็ จะมานั่งพับเพียบเรียบร้อย

คือ เป็นคนดีไม่ว่าใครก็เคยแล้ว
เรารู้สึกว่า ถ้าเป็นคนดีแล้วโดนรังแกบ่อยๆเนี่ย
ฉันก็ลองไลน์มั่งดีไหม

เยอะไหมคะพอมีข่าวว่าแม่จะลาวงการอะไร

แม่ก็ไม่ได้จะลาวงการอะไรหรอก
จะลาวงการงานถูก ๆเออ เอา คือยังไง

คือถ้าไม่มีโควิดแม่มีตัวเลือกอะ

เดี๋ยวจะไปเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้อีก
เรื่องเปลี่ยนผู้ชายอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิด

แต่สามเดือนแล้วมันไม่น่าแต่งเราก็เปลี่ยนใหม่ไง
เออ เราไม่ลาอ แสดงว่ายืนยันว่าเราไม่ลาออกเรา

อะ แล้วตอน เนี้ยอ่า แล้วฝันแม่เป็นจริงทุกอย่างเลยนะ เออ

ใครจะรู้ว่าตอนจะหกสิบฉันได้บทนางเอกต่างประเทศด้วย

ตั้งนานแล้วหนูเอ๊ะหนูสำนักไหนเนี่ยโกงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด
แล้วลูก ไม่ได้อยู่ ไทย เออ ไปฟิลิปปินส์จัดmeeting มาไงไป อินโดนีเออฟิลิป

ตอกย้ำไงว่าอันนี้คือเรากิน
ไอ้หนูเดี๋ยวเอาทีมงานแม่จดด้วยสำนักไหนเดี๋ยวจะฟ้องบอกต่อ ใหม่ แม่ แม่เดี๋ยวเดี๋ยวงานงานถูกไหม
รับคือยังไงคะแม่ rate rate ราคาเท่าไหร่แม่ ฮะ โอ้ย ที่แม่หมายถึงเมื่อกี้งานถูกเดี๋ยวคนตีความผิดอีกว่าแม่เชิดใส่งาน ถูก สองพันห้า ไม่ไปแล้วจะไปสามหมื่นห้าอย่างเงี้ยแม่ อ๋อเจอ ใส่งาน ถูก อุ้ยราคาที่พูด
นี่ไม่เคยรู้จักเลยนะ แสนสอง ก็เปลี่ยนประเด็นเถอะค่ะ เพราะสรรพากรก็จ้างแม่ทำคลิปอยู่สรรพ

มันเป็นบทที่ไปหลงหลงป่า แต่คือ character เราเลย ไปหลงป่าแล้วโดนชาวเกาะ แต่เขาต้องการสมบัติ
ความจริงพระเอกจะมาแต่มันมาไม่ได้เพราะโควิด
แล้วภูมิใจไหมในอายุหกสิบเราได้เป็นนางเอกเลยอะ อ๋อ
อันนี้มันเป็นเรื่องแบบ ตื่นเต้น ตื่นเต้นของชีวิตมันเป็นเรื่องสนุกสนาน
แม่ถึงบอกว่าใครอยากด่าก็ด่าไปเถอะเพราะที่ไม่ได้ด่ากลับไม่ใช่นางฟ้านะ
เพราะเราไม่ว่างอะ ที่ไม่เซ็นสัญญาไม่ใช่เราหยิ่งนะเออเออ
เพราะอายุขัยเราอยู่ไม่ถึงสัญญาไหม

ไม่ก็รู้ตัวตลอดอีพวกไม่รู้ตัวแหละที่มาด่าแม่
คือถ้ามาส่องกระจกหงายท้องไปเลยมั้งเข้าไปดูโปรไฟล์แล้ว เออเออ
อายุสิบกว่ายี่สิบกว่ายังขนาดนั้นเลย
อันนี้จะหกสิบแล้วค่ะ แล้วงานศัลยกรรมก็ไม่ได้รับมาก
คือเขาเขาเสนอมาแล้วเขาก็ด่า
คือพอเราไม่รับเนี่ยอีแกอย่างนู้นอย่างนี้โทรมาด่านะ โทรมาด่า
ไป เชิดใส่ นางเขาอย่างเงี้ย โดน บ่อย เออเราไม่ไป
คือสรุปงานแล้วเราจะได้ความสวยเอ้ยจะเอามาทำไม

เราก็กำลังเก็งกำไรกับความตายของผัวอยู่

เนี่ยก็รอ กฎหมาย เนี่ย เฮ้ยช่วยขยี้กฎหมาย ผัวทำประกัน ผัวทำประกัน
ผัวให้เซ็นพินัยกรรมคือมีทะเบียนสมรสนี่
แล้วเนี่ยอืม กำลัง จะเพิ่มยอด ประกาศ แม่ แม่แม่แม่มุมมองยังไงกับการที่คนยังแซ

เพราะไม่น่ามอง เออแบบมันไร้สาระมาก อืม
เวลาคนเขาได้ดีได้เด่นอย่างเนี้ย
อันนี้เราก็เจอตามตอกซอกซอยบ้านเราที่เราอยู่
หรือตามชุมชนหมู่บ้านก็มีหมด
ว่าเป็นมันก็เป็นเรื่องแต่เราอะเราก็เป็นคนชอบเหมา
เราก็ชอบเมาชอบนินทาแต่เราไม่ได้ทำลายใคร
เราเมาเป็นเรื่องตลกอะไรเงี้ยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว
แต่คนที่จะพยายามทำลายแม่เนี่ยแม่ก็ไม่ได้ว่านะ
แต่ถ้ารู้ตัวเนี่ยเละแน่เลย
คือจะไปลากแล้วก็ต่อยต่อยต่อยอะ

เขาไม่นิยมความรุนแรง ไม่ยอมความรุนแรงใช่

เวลาแบบต่อยแล้วจูบต่อยแล้วจูบ
ต่อยจูบอ๋อคล้ายๆตบจูบแต่เราต่อยแล้วจู
เราต่อยแล้วจูบแบบต่อยต่อย มาลองลองอธิบาย ยาก ไม่ไม่
ต่อยแล้วจูบจนมันอ้วกแตกตายไปเองเงี้ย
แม่สุดท้ายแล้วเขามองว่าเราตอนนี้กำลังมาแข่งกับพี่ไฮ
กับเพราะว่าเราถูกลอตเตอรี่หลายงวดมาก

เพราะ สูงสุดได้เท่าไหร่แม่ อารมณ์รวมตัวเลขที่ได้เงินมาสูงสุดเคยได้เท่าไหร่แม่ ตัวเลขที่ได้เหรอ น่าจะ
สักเจ็ดหลักได้ แม่ไปเอาเลขมาจากไหนอะ งวดเดียวเหรอคะแม่หรือว่ายังไงแม่ ก็เลขจากบ้านแม่นี่แหละ จากเขา
วงกตที่เราไปทอดกฐินนี่แหละ ว่าเป็นเรื่องพญาเอาจริงเหรอ
นาคใต้ถ้ำ แล้ว ก็ไปเจอกระดูกคนโบราณในถ้ำที่แม่หล่อพระไปแสนหกอะ อันอันอัน นี้
พระวิษณุนารายณ์คือโรงงานเขาเอาแสนแปด
ไปเจอถ้ำด้านหลัง องค์พระพุทธราชศักดิ์สิทธิ์ค่ะ

โง่ฉันต่อบุญอยู่เนี่ย
นี่ คือนักข่าวเอ๊ะ

ท้องถิ่น อันนี้เราเป็นบันเทิงไงตอบให้ บันเทิง เอาท้องที่เออไม่
ข่าวโหนกระแสอะไรมันถูกกันหมดนะ
เอานักข่าวมาถามย้อนในข่าวเก่าตายห่าแล้ว
ข่าวช่องไทยรัฐแจ็คกะลีนเป็นคนขยี้ด้วย
จนแม่สั่งแจ๊กกะลีนว่าอย่าเอาเรื่องถูกหวย
เพราะแม่จะโดนยิงทิ้งนะ รู้ไหมนี่ พอเรานี่เมาก็เมาเลยเล่นใต้ดินพอเราถูกยอดแปดเจ็ดหลักเนี่ยมึงว่าเขาจ่ายเป็นเงินหรือลูกปืนกูจะ
อยู่บ้านไม่ได้แล้วไม่ได้นะเรื่องหวยหยุดเลย

ตอนเนี้ยเรือนไทยคุณผมยาวหลังบ้านอะ
มีทั้งแบงค์มีทั้งเครื่องสำอางเต็มเลย
คือแม่ไม่ได้มีเพื่อนอะไรไปปาร์ตี้ที่บ้านนะ

แม่มี แม่มีบูชาอะไรไหมคะ เออ คุณผมยาว มีแต่พวก โอ้ ยแม่พูพวกคุณผมยาว

คุณวศินฝ่าย ผู้ชาย คุณวศินผู้ชายที่ไว้หน้าบ้าน แม่ไม่ได้เลี้ยงกุมาร

ข่าวช่องตัวเองแท้ๆเลยเออ ข่าวเรื่องถูกหวยนี่ก็หึม
มากนะ ไม่ใช่งวดเดียวนะคะ อืม
ถูกต่อเนื่อง คือไม่บอกได้ไหม อืม เออ แม่ถูกถูกแต่ละงวดแล้วเงินเอาไปทำบุญหมดเลยเหรอแม่ ไม่มีสักสองตัวให้เลยเหรอ

เนี่ยให้ผู้จัดการแรกวันนั้นไปเขาวงกตเนี่ย

แต่เราให้แลกเลยเพราะมันไม่กี่หมื่น

แต่ถ้ายอดเกินนี้อีฉันเก็บค่ะ

มันจะถูกแบบเต็มที่ก็ไม่เกินสามหมื่นอะ
สามใบสี่พันอะไรเราก็คูณ

แต่เราถ้าถูกเลขท้ายเราก็ตั้งไว้เลย
เลขท้ายลอตเตอรี่เนี่ยเรายกให้วัดทั้งหมด

เพราะเรื่องพวกนี้เราให้แล้วเราได้กลับไง
เพราะทุกครั้งที่ทำบุญขอหวยตลอด